สถานการณ์โควิด สิบเก้า วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อถ้าดูตัวเลขจริง
อีนู่นนะฮะเลยเจ็ดหมื่นแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ทำสถิติสูงสุดอีกครั้งหนึ่งมาดูครับยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะวันนี้นะฮะ
ผู้ติดเชื้อทำสถิติสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับนะฮะอยู่ที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย
คุณหมอธีระวรธนารัตน์นะครับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สูงกว่าสัปดาห์ก่อน สิบจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่า สอง สัปดาห์ก่อน ห้าสิบแปด
คุณผู้ชมดูเส้นกราฟไปนะฮะเดี๋ยวจะพยายามอธิบายมีภาพให้ดูง่ายด้วยนะครับ
เคยมีการคาดการณ์ว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยอาจพุ่งไปถึง แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายต่อวัน
บ่งชี้อะไรบ่งชี้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อสูงสุดต่อวันในระลอกโอมิครอนนี้เนี่ยนี้เนี่ยนะ
จะสูงกว่าระลอกก่อนหน้า สามจุดหกห้า เท่า ยอดของวันนี้นะฮะของประเทศไทยเนี่ย
คิดเป็น สามจุดศูนย์เก้า เท่า แล้วถ้าหากขาขึ้นมันยาวนะฮะ
ขาลงก็จะยาวกว่าเดิมประมาณ หนึ่งจุดห้า เท่าโดยเฉลี่ยนะครับ
คุณหมออาจารย์ธีระเนี่ยนะฮะย้ำบอกว่าดังนั้นเนี่ย
โยบายแล้วก็มาตรการของรัฐด้านสาธารณสุขโดยเฉพาะอย่างยิ่งการป้องกันควบคุมโรคนั้น
สำคัญที่สุดครับ เอาล่ะดูดูกราฟไปนะฮะหาก ตรวจสอบยอดตั้งแต่วันที่หกมีนาคม ค่ะ
เป็นต้นมาพบว่ายอดผู้ตรวจพบเชื้อตามระบบนะครับอยู่ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นสองพัน
คือเราเราตรวจกันได้เองไงโอ้โหสูงจริง คือช่วงตั้งแต่แปด เก้า เก้าสิบเนี่ยคือขึ้นมาเลย
สามหมื่นอัพตลอด ฮะนะฮะนี่แหละครับ คือมีการกระโดดไปถึงเฉียด ห้าหมื่น รายต่อวันนะครับ ขึ้นมาเยอะเลยอะ
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เพิ่มสูงนะไม่ได้ลด นะ นะฮะล่าสุดในเจ็ดสิบสี่รายนะครับของวันนี้ค่ะ อืม